นครเซี่ยงไฮมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับ
ซึ่งนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเมือง
การเพิ่มขึ้นของถนนหลายสายแล้วก็ตึกสูงระฟ้า

ก็คือหลายครั้งการพัฒนาก็ได้นำไปสู่การไล่รื้อชุมชนเก่าแก่
บ้านเรือนและอาคารสถาปัตยกรรม
ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์
วันนี้เราจะไปชมบ้านเก่าแก่หลังหนึ่ง
ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางนครเซี่ยงไฮ

แทบไม่ต่างอะไรจากซากประหลักหักพัง
เหลือเพียงรอเวลาที่เจ้าของจะตัดสินใจย้ายออกไป

และตัดถนนเส้นใหม่แทนครับ
บ้านหลังนี้คือบ้านที่เชื่อกันว่าเก่าแก่ที่สุดในนครเซี่ยงไฮ
ซึ่งถูกสร้างในยุคของราชวงศ์ชิงหรือประมาณช่วงศตวรรษที่ สิบแปด
โดยสิ่งที่ทำให้บ้านหลังนี้กลายเป็นสถานที่ที่น่าสนใจที่สุดแห่งหนึ่งของนครเซี่ยงไฮ้
คือการที่มันไม่เคยได้รับการซ่อมบำรุงหรือเปลี่ยนสภาพแต่อย่างใด
นับตั้งแต่วันที่มันถูกสร้างขึ้นมา

และแทบไม่ต่างอะไรจากซากประหลักหักพังแห่งนี้
สะท้อนถึงเส้นทางชีวิตของเจ้าของบ้าน
ที่ต้องเผชิญกับความลำบากทุกข์ยาก
เมื่อครั้งหนึ่งพวกเขาต้องสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมด
ในยุคของการปฏิวัติวัฒนธรรม

ก็เคยถูกยึดและเปลี่ยนให้เป็นโรงงานมาก่อน

บ้านหลังนี้จะได้รับการปกป้องและอนุรักษ์

การปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเก่าแก่แห่งนี้แต่อย่างใด
ช่างภาพและนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเชื้อสายไซบีเรีย
เชื่อว่าทางการกำลังรอคอยให้บ้านหลังนี้ผุพัง
เจ้าของยินดีที่จะขายมันและย้ายไปอยู่ที่อื่นแทน
จากนั้นก็เป็นที่แน่นอนว่าบ้านประวัติศาสตร์แห่งนี้
คงถูกแทนที่ด้วยถนนหรือไม่ก็อาคารสูง
เช่นเดียวกับที่ได้เกิดขึ้นในเขตเมืองเก่าหลายแห่งในนครเซี่ยงไฮ
จึงเรียกร้องให้ชาวบ้านในชุมชนรวมพลังกัน
เพื่อรักษาชุมชนของพวกเขาเอาไว้ไม่ให้หายไป
รัฐบาลจีนได้ให้สัญญาว่าคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตเมืองเก่าจะดีขึ้น
หากพวกเขายอมรับเงินชดเชยและย้ายไปอาศัยในตึกสูงสมัยใหม่
ห่างออกไปจากใจกลางเมือง
แต่คำมั่นสัญญานี้ย่อมหมายถึงจุดจบของชุมชนเก่าแก่
และสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์
ตลอด หก ปีที่ผ่านมา นายเยซิว่าได้ถ่ายภาพบ้านเรือนและชุมชนเก่าแก่หลายแห่ง
โดยภาพและแผนที่ของชุมชนเก่าแก่เหล่านี้
ได้บอกเล่าเรื่องราวของเมืองเก่าว่า
ครั้งหนึ่งมันเคยมีขนาดที่ใหญ่มาก
และเต็มไปด้วยเครือข่ายการคมนาคมที่หนาแน่น
เชื่อมโยงถนนและตรอกซอยขนาดเล็กเข้าด้วยกัน
แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ทุกวันนี้
เก่าแก่หลายแห่งได้ถูกทำลายลงเสียแล้ว
แต่บรรยากาศและกลิ่นอายแบบดั้งเดิมของชุมชนในอดีต
ยังคงดึงดูดให้หลายคนที่เคยเติบโตในย่านนี้

อ เพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายโกลาหลของนครเซี่ยงไฮ้ 上海很多地。
เจ้าฉวน ช่างภาพซึ่งเติบโตในย่านเมืองเก่าแห่งนี้ได้เล่าว่า
ที่นครเซี่ยงไฮหลายคนต่างเร่งรีบไปยังสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
สายตาที่แทบไม่ละไปจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ
และทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
เพราะในหัวของพวกเขามีแต่เรื่องหาเงินและเลี้ยงดูครอบครัว
น่าเสียดายที่พวกเขาไม่เคยสัมผัสสุนทรียภาพที่มีเฉพาะที่เมืองเก่าแห่งนี้
ที่ซึ่งพวกเขาจะสามารถมองเห็นและสัมผัสถึงชีวิตที่แตกต่างออกไป
มันคือชีวิตที่ช้ากว่าและเรียบง่าย
แม้ว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนจะเริ่มชะลอตัวลง
พร้อมกับการผันผวนของตลาดหุ้น
แต่สำหรับนักลงทุนหลายคนแล้ว ตลาดอสังหาริมทรัพย์คือโอกาส
เพราะมันคือการลงทุนที่ปลอดภัยกว่า
ด้านการอนุรักษ์มรดกทางสถาปัตยกรรม
แห่งมหาวิทยาลัยเจียวทงในนครเซี่ยงไฮ
ได้อธิบายว่า ราคาบ้านที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว

กลายเป็นสิ่งคุกคามต่อการอนุรักษ์บ้านเรือนและสถาปัตยกรรมเก่าแก่
เพราะนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ล้วนต้องการที่ดินย่านกลางเมือง
แต่ที่ดินเหล่านี้ไม่ใช่ที่ดินว่างเปล่า
เพราะมีสิ่งปลูกสร้างที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์จำนวนมาก
ดังนั้นการเติบโตของตลาดอสังหาริมทรัพย์
จึงทำให้สิ่งปลูกสร้างที่มีคุณค่าเหล่านี้ต้องเสี่ยงต่อการถูกทำลาย
ทุกวันนี้สภานครเซี่ยงไฮยังคงไม่ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์มรดกทางสถาปัตยกรรม
ซึ่งนี่อาจทำให้เขตชุมชนเก่าแก่ที่ยังคงหลงเหลืออยู่หายไปอย่างรวดเร็ว
เพราะทางการได้เตรียมแผนพัฒนาถนนหนทางอีกเป็นจำนวนมากที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของเมืองเก่าแห่งนี้